อะมาค่ะคุณผู้ชมมากองรวมกันที่หน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้
ใครกำลังติดตามอยู่ว่าเอ๊ะพิมพ์รีพายดราม่ามาอีกแล้ว
ไม่พักไม่ผ่อนกันเลยทีเดียว เห็นเขาบอกว่ามีสองสามดราม่า
อยู่ใน ดราม่า ใหญ่เหรอ ซ้อนกัน ใช่ซ้อนกันเป็นแซนด์วิชเลยค่ะ
เอาเรื่องแรกก่อนสองวันก่อนมีคนมาถามขณะพิมพ์ริพายไลฟ์ขายของ
บอกทำไมคนดูน้อยจังโอ้โห ของเขิงไม่ขายแล้ว
ของขึ้นแทนค่ะ ด่ากราดครึ่งชั่วโมงแบบนอนสต็อปเลย
เป็นดราม่าที่หนึ่งไปแล้วนะหลังจากนั้นหมอของขวัญก็ออกมาให้สัมภาษณ์
กรณีดราม่าของพิมพ์ริพายนี้เป็นดราม่าหมอของขวัญซ้อนเข้าไปอีก
ประเด็นเรื่องว่าเอาเงินให้พ่อแม่คือลูกกระตันยู
ยังไม่จบล่าสุดมาอีกแล้วดราม่าของพิมพ์ริพาย
คือทำโทษลูกน้องที่เป็นน้องสาวสอง ให้ถอดกางเกงกลางไลฟ์ เออ
เฮ้ยโป๊เปล่า เฮ้ย อ้าวคุณก็กางเกงในอะ
กางเกงในแบบเว้าก้นด้วยอะนึกออกไหม
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวซ้อนกันไปซ้อนกันมา
ไปดูดราม่าเรื่องแรกก่อนเดี๋ยวไล่ให้ฟังทีละประเด็นค่ะ
ด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ แต่กูด่ากลับนะ อย่านะคะ อย่านะคะ
ไปเชอรี่ไป หนูเข้าใจสิมีลูก ไปเชอรี่ไป อย่านะคะอย่านะคะ
มาแล้ว โชว์รอบอกด้วย เชิดเชิดบูมบูม
จะพูดด่าด่าบนบนบนบนด่าด่าทำได้อย่างแม่แม่ลูกได้ไหมยะ
แต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหม

มาอีกครั้งนึงแต่คราวนี้ให้หันหน้าแล้วถอดกางเกง แลกกับเงิน สองพัน บาทค่ะ เนี่ย เนี่ยเรียก
มาใหม่แล้วก็ถอดแล้วก็ถอดจริงด้วย เออ ถอดเลยเนี่ยหันหน้าด้วยเห็นไหมบอกหันหน้าด้วยแล้วก็ถอด เหรอ โอ้

คือเวลาที่มันทำอะไรออกไปแล้วเนี่ยมัน
มันพลาดปุ๊บเนี่ยคนคนเห็นหมดแล้วไง

ทีนี้ อันนี้คือดราม่าล่าสุด

ส่วนดราม่าสองวันก่อนค่ะ

ปรากฏมีชาวเน็ตท่านหนึ่งคอมเมนต์เขียนบอกว่า

โอ้โหอย่างที่คุณพี่เบิร์ตบอกจากขายของ

นี้ป่ะ สกาย อีสกาย อีสกาย อีสกายกุชชี่ อีสกายกุชชี่ให้ครูไทยนะ ไม่เท่าไรหรอกไม่ หน่อย

กูบอกเลย ร้าย

ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก สองหมื่นแปดพัน คน

กูแค่คนขายของ

เป็นแม่ค้าออนไลน์ของประเทศเนี่ย

อีสกาย ไม่ต้อง
สกายนอนหลับไหม

สกายน่าจะสะดุ้งไปหลายจุดหลายดอกอยู่เหมือนกัน

เพราะว่าเนาะเข้าใจตรงกัน

คือถ้อยคำคือ
แต่ในบางถ้อยคำในบางเนื้อหาเนี่ยมัน

เรื่องของฐานะเรื่องของคนอื่นอะไรแบบนี้

แล้วด้วยลักษณะเนี่ยด้วยอารมณ์ด้วยท่าทาง
ทำไมแบบโกรธอะไรขนาดนั้นเนี่ยดูโกรธจัดทุบต้งทุบโต๊ะ
แล้วทีนี้ คุณพิมรี่พายก็พูดทำนองว่าเนี่ยเที่ยวมาดูถูกคนอื่นตัวเองทำดีแล้วหรือยัง
พ่อเลี้ยงแม่ได้แค่ไหนสุดท้ายสิ้นเดือนเงินไม่พอใช้ต้องไปกดบัตรเงินสด
แต่ส่วนตัวพิมพ์ริพายเองเนี่ยรายจ่ายเดือนละห้าสิบล้านได้เงินมาก็ทำบุญให้เงินพ่อแม่ใช้ไม่อั้น
ทำแบบเธอได้ค่อยมาว่าเธอใหม่
นี่ไงหลายคนก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะอันนี้คือข่มกันเรื่องเงินเหรอหรือยังไง
คือเอามาแบบเนี่ยแล้วเธอก็ทุบตุ๊บทุบโต๊ะอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยกลายเป็นขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลยนะคะ
วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นดราม่านี้ยังไม่ทันเคลียร์เพราะว่าพิมรี่พายไม่ได้ออกมาเคลียร์เห็นบอกว่าจะเคลียร์คืนนี้
แววว่าจะไปออกรายการพี่มดดำแต่ดราม่าซ้อนขึ้นมาคือคุณหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์ค่ะออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
แต่เป็นการสัมภาษณ์ที่หลายคนมองว่าเป็นการสนับสนุนคุณพิมพ์ริพาย ว่าไง
หมอของขวัญบอกว่าเข้าใจพิมพ์ริพายนะแล้วก็ตั้งคำถามกลับคนในโซเชียลว่า
จริงแล้วคำถามที่คนในโซเชียลควรจะถามพิมพ์รี่พายเนี่ย ควรจะเป็นคำถามที่กลับมาถามตัวเองมากกว่า
ว่าทำได้อย่างที่พิมพ์ริพายทำหรือเปล่าเนี่ยพิมพ์ริพายเนี่ยเอาเงินห้าล้านไปกองให้พ่อให้แม่
นั่นเขากระตันยู คุณทำอย่างเขาได้หรือเปล่าทำได้ค่อยมาว่ากัน
ไอ้ประโยคเอาเงินห้าล้านไปกองให้พ่อแม่เขากะตันยูนี่แหละ ดราม่าพุ่งเลย อืม
จากพิมพ์ลี่พายจะกลายเป็นหมอของขวัญแทนเพราะหลายคนบอกว่าอ้าวขอโทษนะคะ
ถ้าไม่มีเงินห้าล้านให้พ่อแม่ดิฉันอากาตันยูเหรอคะ
รถทัวร์เปลี่ยนที่จอดเลย เออโอ้โหหักดริฟท์แทบไม่ทัน นะคะ
ล่าสุดหมอของขวัญต้องออกมาชี้แจงเลยบอกขอโทษหมอบ้งเอง
บ้งก็คือแบบหมอพังเองอะหมอยอมหมอยอมยอมรับเลยบอกหมอบ้งเอง
คือที่ต้องการจะพูดแบบนั้นเนี่ยเพราะเคยสัมผัสความกระตันยูของพิมพ์ริพายที่มีต่อพ่อแม่
ซึ่งไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวแต่หมอเนี่ยผิดเองที่ดันไปยกตัวอย่างเรื่องกระตันยูด้วยเงินห้าล้าน
หมอยอมรับว่าหมอบ้งหมอขออภัยจริง
การไม่สนใจเรื่องโครงสร้างสังคมที่ไม่น่าสนับสนุนเช่นเป็นลูกที่ดีต้องให้เงินพ่อแม่เยอะ
ที่ทำให้หลายคนต้องรู้สึกแย่กับประโยคยกตัวอย่างนี้

คุณฟลุ๊กกะล่อนเนี่ยนะคะคือเขาก็เห็นข้อความเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้ออกมาโจมตีหรอกนะ
แต่ออกมาคิดวิเคราะห์แยกแยะจากคำให้สัมภาษณ์นี้

ความกระตันยูเนี่ยมันมาจากจิตใจ
ซึ่งแต่ละคนมีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน
แล้วก็มีการวิเคราะห์ปัญหาในเชิงโครงสร้างว่า
จริงแล้วเนี่ยการดูแลพลเมืองผู้สูงอายุส่วนหนึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐหรือเปล่า
ไม่ใช่หน้าที่ของลูกหลาน
อันนี้พูดในวิเคราะห์ปัญหาเชิงโครงสร้างนะคะ
เพราะก็ต้องยอมรับว่าผู้สูงอายุบ้านเราจริงสวัสดิการบางทีมันอาจจะยังมีไม่พอเพียงหรือเปล่า

ฮะทำไมต้องเอาเงินห้าล้านไปกองถึงเรียกกระตันยู
แงงงอะทุกคนภาระไม่เท่ากันต้นทุนชีวิตก็ไม่เท่ากัน
สิ่งที่คุณหมอพูดคือกำลังตอกย้ำความล้มเหลวของประเทศนี้มาก
โตมาต้องเอาเงินให้พ่อให้แม่

ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง อืม
ปังเข้าไปอีกสามคนสามเรื่อง
เข้ามาในครอบครัวเลยนะ ใช่ค่ะเพราะมัน
ปัญหาระดับเอาจริงคือปัญหาระดับโครงสร้างขนบวัฒนธรรม
เข้าใจต่างนานาเราวีดีโอคอลไปสัมภาษณ์คุณฟลุ๊ก
คุณฟลุ๊กบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าใจฟลุ๊กผิดนะ
ไม่ได้จะโจมตีคุณหมอของขวัญนะแต่
ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครติดตามคุณฟลุ๊กก็จะเห็นว่าคุณฟลุ๊กเนี่ย
พยายามออกมาให้ความรู้เรื่องความกระตันยูไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนเงินหลายครั้งแล้ว
จริงเมื่อก่อนคุณฟลุ๊กเองก็เป็นคนนึงเหมือนกัน
ที่เคยโพสต์คอนเทนต์แนวว่าให้เงินพ่อแม่ซื้อของมีค่าให้พ่อให้แม่เยอะอืม

เขาเคยทำคือเหมือนกับว่านึกออกไหมคะ
มันเป็นความภาคภูมิใจของลูกคนหนึ่งที่แบบอุ๊ยเราทำงานมาเงินเดือนก้อนแรกหรือเราซื้อบ้านให้พ่อแม่ได้
มันเป็นความภูมิใจของเราเพราะเป็นความตั้งใจใช่ไหม

แต่ปรากฏว่าเธอบอกว่ามีผู้ติดตามเนี่ยเคยเตือนมาว่าการอวดว่ารักพ่อแม่ด้วยการให้เงินเยอะๆเนี่ยบางครั้งมันสร้างแรงกดดันให้คนอื่นทำให้คนอื่นดูเป็นลูกไม่กตัญญู อื

เธอได้ฟังความคิดเห็นนั้นเนี่ยเธอก็เอากลับมาลองคิดดูว่าเออมันก็จริงนะ
คือต้นทุนของคนเรามันไม่เท่ากัน
คือถามว่าทุกวันนี้เธอยังให้เงินคุณพ่อคุณแม่ไหมก็ยังให้อยู่แต่ไม่ได้เอามาโพสต์ออกโลกโซเชียล
คือไม่ได้เอาออกมาประกาศให้คนเห็นว่าฉันเอาเงินห้าล้านให้พ่อแม่ฉันซื้อบ้านให้พ่อพ่อแม่ซื้อรถให้พ่อแม่อะไรแบบนี้
แต่คือเธอก็ยังทำอยู่แต่ทำข้างหลังเพราะว่าบางทีพอโลกโซเชียลมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเชื่อมทุกคนถึงกัน
คนเห็นทุกอย่างกลายเป็นว่าอ้าวอวดรวยรักพ่อแม่หรือเปล่าอีก
ก็เข้าใจเหมือนกันกับพ่อแม่ทุกคนที่พยายามคาดหวังให้ลูกให้ลูกโตมาทำงานดีๆ มีเงินเยอะๆมาเลี้ยง
เพราะว่าเขาก็รู้ค่ะว่าบั้นปลายชีวิตเขามันไม่มีใคร มาดูแล เขาไม่มีรัฐสวัสดิการอะไร อืมอืมอืม
ถึงพ่อแม่ทุกคนถึงจะพ่อแม่ที่แบบฐานะไม่ปลูกฝังลูกทุกคนว่าเข้าทหารนะ เข้าตำรวจนะ เป็นครูนะเขาน่าจะมีสวัสดิการ
ก็เลยสงสัยว่าภาษีที่ได้ไปทำไมถึงสวัสดิการไม่เท่ากันทุกคนต้องเป็นแค่อาชีพรับราชการอย่างเดียว
เพราะบางคนนะคะอยากทำงานสายงานตัวเองอยากจะแบบเรียนที่ตัวเองชอบก็ทำไม่ได้เพราะทำไปรู้มาว่าก็ต้องตกงานไม่มีงานรองรับ
นะอดทนนะเก็บออมนะเพราะว่ามันเป็นคำสวยหรูที่พยายามแบบ พยายามจะให้เราอะ มองข้ามการทำงานของรัฐบาลที่มันล้มเหลว แล้วก็ภาษีต่างๆที่มันแบบล้มเหลว
บิดเบี้ยวไปหมดในในโครงสร้างสังคมอะค่ะ

แค่ความพยายามความอดทนนะคะไม่

เอาแค่ชีวิตรอดไปแต่ละวันนะคะ

ปุ๊กยังขอบทุกนี้ยังขอบคุณตัวเอง
ขอบคุณทุกคนที่แบบให้ให้ฟุกได้ทำงานตรงนี้
นี่ค่ะก็คือโยงไปถึงประเด็นเรื่องปัญหาโครงสร้างเลยว่า
เป็นเพราะผู้ใหญ่เนี่ยรู้ว่าเออบ้านปลายชีวิตเนี่ย

รีบทำงานนะประกอบอาชีพดี

ถ้ามองวงจรมันก็ทำให้คิดอย่างนั้นจริงแหละนะครับสังคมไทย